สามารถรับชมได้ทุกวัย

เหนื่อยมากแล้วก็ชอบเป็นโรควูบค่ะ
หมอบอกว่าตายง่ายให้เลิกดีกว่า

นี่นะครับเลี้ยงหลานสองคนแม่หนึ่งคน

คือป้าก็เลี้ยงมาตลอดจนทุกวันนี้ค่ะ

หัวใจตายครึ่งหนึ่งกับตีบสองเส้นค่ะ

แม่ก็รักษาหมดเยอะค่ะ

กินกับซอสค่ะเงินจะซื้อไข่ก็ไม่มี
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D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
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
เข้าสู่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
พบกับเราสองคนนี้นะครับแน่นอน

สู้ชีวิต
เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวของนักสู้ชีวิต
ที่มีอยู่ในเมืองไทยของเราเหล่านี้นะครับ

พร้อมกับได้รับฟังเพลงเพราะจากพวกเขาด้วยนะครับ

เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับชีวิตให้กับทุกคนเลยนะครับ
นอกจากมาแบ่งเบาเรื่องที่ทุกอกทุกใจ
ให้พวกเราได้รับฟังแล้วก็ช่วยกันประคับประคองไปนะคะ
ก็ยังได้เงินทุกคนที่มารายการเรา
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน

ไปพบกับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราได้เลยครับ

นะคะอายุห้าสิบสี่ปี

รับจ้างอยู่จังหวัดที่ลบบุรีค่ะ
มีภาระก็ต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่
แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟอะไรในบ้านทุกอย่างเลยค่ะ

ตอนนี้คือเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ
บางวันก็ได้บ้างบางวันก็ไม่ได้บ้าง
มันก็ไม่พอที่จะใช้ให้หลานให้แม่ด้วยในบ้านในครอบครัวค่ะ
ป้าเริ่มขับมอไซค์รับจ้างตั้งแต่ตีสี่ยันถึงหกโมงเย็น
ประมาณ สิบสามสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เหนื่อยมากแล้วก็ชอบเป็นโรควูบค่ะ
หมอบอกว่าตายง่าย
ถ้าโรควูบเนี่ยถ้าขืนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็คือให้เลิกดีกว่า

แต่เราก็บอกอยู่ไม่ได้ค่ะคุณหมอเพราะว่าป้าต้องหากิน

หมอให้มาค่ะเป็นยาแบบกันไม่ให้วูบ

ปัญหาก็คือตอนนั้นป้าก็ไม่ได้อ้วนนะคะ
แต่ว่าเป็นเนื้องอกที่มดลูกอะค่ะ

ตัดแล้วตอนนั้นป้าก็เลยอ้วนมาอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ปวดคือจะลุกก็เหมือนตู้นัก

ทรมานค่ะมันปวดค่ะมันปวด
กินยาหลายหลายอย่างแต่มันก็ไม่ทุเลาให้เรา

เพราะว่ากลัวหมอบอกว่าให้ผ่าหรืออะไรอย่างนี้

ตอนนี้ร่างกายป้าก็ไม่ค่อยดี
คือหมอก็บอกว่าป้าเริ่มเป็นไตด้วย
ทุกวันนี้นะคะป้าเลี้ยงหลานสองคนแม่หนึ่งคน

คือป้าก็เลี้ยงมาตลอดจนทุกวันนี้ค่ะ

นี่ค่ะคือแม่ของป้านานะคะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ

แล้วก็หัวใจตายครึ่งหนึ่งกับตีบสองเส้นค่ะ
หมอบอกไม่รอดนะคะโรงพยาบาลไหนก็ไม่รับ
มาตอนหลังได้โรงพยาบาลมธรรมศาสตร์ค่ะ

คือสองแสนเจ็ดนะคะที่แม่ที่แม่ต้องจ่าย
แต่นี่ว่าเขาเรียกแค่สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดร้อยค่ะ

ตรงส่วนนี้คือเราต้องหามาให้ค่ะ
หนูยอมเป็นหนี้นะแม่เพื่อแม่เนอะ
หนูก็อยากให้แม่อยู่กับหนูนานเนอะ
ทุกวันนี้คือหมอนัดไปอย่างนี้ป้า
บางครั้งป้าไม่มีตังค์ที่จะพาแม่ไป

บางทีบางครั้งเราหาตังค์ไม่ได้เราก็ต้องหากู้ค่ะ
เข้าไปกลับนี่ก็เป็นพันนะคะ
ปัญหาป้าตอนนี้นะคะที่บ้านนะคะ

ปีกว่าแล้วยังก็ไม่มีเงินที่จะไปต่อค่ะ

แล้วก็ค่าไฟก็เดือนพันเจ็ดพันแปดค่ะ

ป้าอยากมีตังค์ที่จะมาต่อน้ำต่อไฟ

เพราะว่าป้าก็แก่มากแล้วด้วย
ทุกเรื่องทุกอย่างในบ้านเลยค่ะ
ทั้งค่าน้ำค่าไฟทั้งแม่ที่จะไม่มีเงินไปรักษา
ทั้งหลานค่ะที่จะไม่มีปัญญาแบบ
จะหาอะไรให้หลานกินได้อะค่ะ
วันนี้ไม่มีเงินเลยค่ะไม่มีสักบาทเลยค่ะ
ก็ได้แต่ต้มข้าวต้มให้หลานกิน

เงินจะซื้อไข่ก็ไม่มี มันเครียดค่ะ
เครียดมากป้า ไม่รู้จะไปพูดกับใคร
ไม่รู้จะไปบอกกับใคร หลานร้องจะซื้อขนม
ป้าก็ไม่มีตังค์ค่ะ ถ้าย่ามีตังค์นะลูกหนูจะ
ได้ไม่ต้องอดนะ รู้ไหมลูกมี
กับมิ้น รู้ไหมลูก หนูรัก

วันละหกร้อยค่ะโดยที่ต้นไม่ไม่ลบค่ะบางครั้งนะคะ
ตังค์เราไม่พอให้เขาถึงหกร้อยเราให้เขาสามร้อยสี่ร้อยเขาก็ด่าค่ะ
อย่างเราวันนี้เราให้เขาสามร้อยเราจะค้างเขาสามร้อยพรุ่งนี้เขาต้องบอกต้องให้เขาเก้าร้อยอย่างเงี้ย
นี่เราไม่มีเขาก็ด่าตลอดเลยค่ะว่าจะยึดของในบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ป้าก็ท้อค่ะท้อมากเลยตรงจุดนี้
ที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะเสาหลักอันนี้ก็ค่อนข้าง
รายการของเราจะทำอะไรให้กับเธอได้บ้าง

ที่คลอนแคลนครับ เชิญครับ
ดีครับ สวัสดีครับคุณอา ตรงกลางนี่เลยนะครับ นี่คือที่ของนักสู้ชีวิตของเราทุกคน สวัสดีค่ะ
จะต้องมายืนตรงนี้นะครับก็สวัสดีกันอีกทีหนึ่งนะครับ
สวัสดีนะครับคุณนาขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้มาในเครื่องแบบเต็มยดเลย
แล้วไม่ได้มาคนเดียวค่ะมากับครอบครัวนะคะ
ยินดีต้อนรับยายจำนะคะน้องมีนแล้วก็น้องมิ้วค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีสวัสดียัง
สวัสดีค่ะคนเก่ง คนไหนมีนไหนยกมือ ลิ้นหลอก
คนไหนมิ้วคนไหนยายจำ
นี่คือครอบครัวของพี่นาอยู่กันสี่คน
นี่นะฮะเป็นครอบครัวที่มีเสาหลักก็คือเป็นคุณนา
ชมจากภาพชีวิตทำอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นบอกเป็นโรควูบ เป็นโรควูบ
เป็นโรควูบกับการขี่มอเตอร์ไซค์
ซึ่งตรงกันข้ามไม่สามารถจะไปด้วยกันได้เป็นอาชีพที่คู่ขนานกับสุขภาพ
เคยวูบตอนขับมอเตอร์ไซค์บ้างหรือยัง?

วูบตอนไหนบ้างที่เคยเกิดขึ้น
พอเราจะลุกไปขี่มอไซค์พอจะลุกเนี่ยเป็นแล้วแม่ก็จะเอายา
มืดเหรอคะพี่นามันอาการเป็นยังไง
มันเหมือนแบบถ้าเราหลับตาเนี่ยมันหลับไปเลยแบบมันจะวูบแล้วไปเลยแบบนี้
ขับขับไปแล้วมันถ้าหลับแล้วมันจะไปเลยอะค่ะ มันจะไปเลย พอไปหาหมอหมอก็จะฉีดยาให้ แล้วหมอเขาก็จะบอกว่าป้าโรคเนี้ยตายง่ายนะเขาก็ว่าอย่างนี้

พี่นาแล้วคุณหมอบอกวิธีการรักษาไหมคะว่าโรควูบเนี่ยต้องรักษายังไง

จากกินยาบรรเทาอย่างเดียว

บอกว่าถ้าเลิกได้ก็ให้เลิก

เลิกแล้วป้าก็ไม่มีอะไรจะให้หลานกับแม่กิน
พี่นาตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะพี่

เกิดอะไรขึ้นกับพี่ทำไมน้ำหนักถึงดีดขึ้นมาขนาดนี้
หมอบอกว่าครั้งแรกคือเป็นมดลูกโตค่ะ

จนมาตอนหลังหมอบอกว่าเนื้อมันเริ่มงอก

เวลาคือค่าถ้าเป็นแบบรอบเดือนแล้วมันปวดมาก

หลังจากตัดมดลูกแล้วอาการปวดดีขึ้นไหมคะ?

อาจจะเกี่ยวเนื่องกับพวกระบบฮอร์โมนอะไรในร่างกายเพราะว่า

บางทีก็ทำแล้วก็อ้วนขึ้นก็มี
เหมือนกับร่างกายมันไป ผิดปกติ
ณตอนนี้มดลูกยังเจ็บปวดอยู่ไหมคะ

จากตัวบวมแล้วตอนนี้เป็นอะไรอีกบ้าง
ก็มีความดันแล้วก็หัวเข่าจะปวด

แล้วหัวเข่ามันจะรับน้ำหนักไม่ไหวไม่ไหว

บางครั้งมันก็บวม

หมอบอกว่าป้าอย่าซื้อยากิน
เพราะถ้าซื้อยากินมากมันจะทำให้ไตเรานั่นได้

แต่ก่อนป้าเป็นคนทำหมูค่ะ

พอเราเลิกกับแฟนแล้วอะไรแล้วเราก็มามีมอไซค์
เราก็ฟ้าเสื้อมอไซค์มาก็ขับมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เพิ่งทราบเมื่อสักครู่นี้เองนะยืนคุยกับคุณนาย

อ้าวแล้วจะทำอะไรกินทีนี้

เพราะว่าลูกคนเล็กค่ะเรียนเรียนต่อราชพัฒน์

เพราะรถมันนานแล้วมันจะยี่สิบปีแล้ว

ถ้าไม่มีให้เขากี่วันเขาจะยึดรถ

อยู่กับเราเอาทะเบียนไปจำไว้ใช่ไหมคะ อ้าวแล้วทีนี้ทำอะไรกินพี่นาจะเอา รถรถให้เขาไปด้วยค่ะ ตอนนี้ป้ารับจ้างเขารีดผ้าชุดละห้าบาท
คืออุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่ใช้ทำมาหากินก็ไปซะแล้ว

ก็ตอนนี้ก็อายุจะยี่สิบแต่ว่า
ตอนนี้รับจ้างเขาเวลาสี่โมงเย็นกลับมาจากโรงเรียน
เขาก็จะไปเสิร์ฟอาหารวันละสองร้อย
ตั้งก็สี่โมงเย็นยันถึงตีหนึ่งตีสองแล้วแต่
เวลาเขามีเขาก็มายื่นให้แม่มั่งร้อยหนึ่ง
แต่เขาก็บอกว่าแม่หนูเรียนสูงหนูก็ต้องใช้เงินเยอะ
แต่เขาก็ได้วันละสองร้อยทุกวันแล้วไม่เคยขอแม่

คน พ่อเขาไปไหนอะครับ?
เขาอยู่กรุงเทพอะค่ะไปมีแฟนใหม่แล้วมีลูกอีกคนนึง
โทรไปทีบอกเอกแม่ขอตังค์สองร้อย
บอกแม่ผมมีอยู่แค่สี่ห้าสิบบาท
รออีกสองสามวันบอก แม่รอไม่ไหวแล้วสองสามวันแม่ก็ตายพอดี

เขาก็ต่างกับเขาเลิกกับนั่นเขาก็ไม่เคยมาหาเลย
ต่างกับคนเล็กได้ยังไม่ขวบ
แต่ตอนนี้สี่ขวบกว่าแล้วแล้วก็คนโตก็ห้าขวบกว่าแล้ว
พี่นาตอนนี้อะ หนี้จากจำนำรถ แปดพันต้องส่งวันเท่าไหร่
ไม่ต้องส่งค่ะเดือนนึงต้องจ่ายเขาแปดร้อย
ตอนนี้เราก็มีรายได้รีดผ้าตัวละห้าบาทพอกินเหรอ
ก็พอค่ะเพราะว่าใช้กันอย่างประหยัดนะคะมีอะไรก็กินกันไป
นอกจากหนี้ที่เอารถไปจำนำแปดพันต้องจ่ายอยู่เดือนละแปดร้อยมีหนี้ในส่วนอื่น
มีค่ะก็ตอนที่แม่ป่วยไปกู้มาสามหมื่น
สามหมื่นก็เสียแต่ดอกอย่างเดียวต้นยังอยู่นะคะเสียทุกวัน
มารักษาคุณแม่ค่ะตอนนี้ส่งดอกอยู่วันเท่าไหร่ครับ
วันละห้าหรือหกร้อยแล้วแต่เราว่าเราขี่รถได้ไม่ได้
แล้วตอนนี้ไม่มีรถแล้วทำไงคะพี่ ไม่ไม่มีเราก็บอกเดี๋ยว ป้าไปหาเงินก่อนบอกไปหามาให้ได้นะ
ถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวจะยึดของก็ว่า
แล้วเรามีอะไรให้เขายึดไหมในบ้าน ไม่มีมีตู้เย็นเก่าเก่าเลยหลังนึง
พี่นาณตอนวันที่ยืมตังค์ จากยายป่วยจนมาถึงตรงนี้ นานเท่าไหร่แล้วคะ

จ่ายทุกวันไหมวันละห้าหกร้อยมีวันไหนที่เราไม่ได้จ่ายบ้างไหม

นั่นก็หมายความว่าพี่นาจ่ายดอกไปแล้วประมาณ
ก็ประมาณสี่หมื่นกว่าเกือบห้าหมื่น
เราพูดกันอยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชมเรื่องหนี้นอกระบบ
แต่ว่ายามไม่มียามเจ็บไข้ได้ป่วย

ชีวิตนอกระบบและต้องจ่ายหนี้รายวัน
ดอกท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีก
แต่ในเมื่อมันไม่มีก็จำเป็น
ยายจำยายจ๋าปีนี้ยายอายุเท่าไหร่
ลูกสาวคนนี้ในสายตาของคนเป็นแม่
เขาดียังไงบ้างคะคุณยาย
ก็ดีอะคอยดูคอยแลแม่
คอยหานู่นหานี่ให้กิน

ไปแล้วค่ะอยู่อนุบาลโรงเรียนวัดสำราน
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตอนไปโรงเรียนอีก

ฝากเพื่อนข้างบ้านขึ้นรถไปค่ะ
เขาก็ขอสิบบาทยี่สิบบาท
บางครั้งเขารู้ว่าเราไม่มีเขาก็ไม่เอา

ค่าขนม ค่าค่าขนมค่าอะไรครูก็ให้ฟรีหมด

ตอนนี้คือห้ามเจ็บห้ามป่วยค่ะ

ถ้าวันไหนป่วยมากทำไงคะเนี่ย

มีไหมฮะลุกวันไหนตื่นมาลุกไม่ขึ้นเลย
ก็มีเหมือนกันค่ะแต่ก็กินยาค่ะพอหายเราก็ออก
พี่นาเคยหยุดทำงานบ้างไหมคะ?
ในชีวิตต่างก็เกิดมาต่างก็เด็ก
ลำบากตลอดเลยไม่เคยสบาย
ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านทำไมแพงจังเลย
ป้าก็ไม่รู้อะเพราะว่าป้าต่อ
ต่อเขาเดือนก่อนนู้นเสียพันหนึ่ง
มาเดือนที่แล้วนี้เสียแปดร้อย
แล้วก็ค่าไฟก็พันเจ็ดแปดสิบ
ค่าไฟเนี่ยพันกว่าเนี่ยผมก็ไม่รู้

แต่ว่าน้ำเนี่ยสองร้อยผมก็ว่าแพงแล้วนะ

ก็มีพัดลมที่เราเราใช้ หม้อหุงข้าว มีพัดลมหนึ่งตัว
แอร์มีไหมแอร์ ไม่ไม่มีตู้เย็นก็ถ้านับจริงๆเลยคือสามสิบสามปีตู้เย็นหลังนี้
กินไฟหรือเปล่า อืม ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถอดเครื่องใช้ไฟฟ้าออกสักเดือนหนึ่ง

เท่าเดิม เท่าเดิม เขาก็คิดเท่าเดิม พี่นามองสามคนเนี่ย ได้พลังอะไรมาบ้างไหม ชื่นใจค่ะ แบบ
เหนื่อยมาได้คุยกับหลานมั่งนั่นมั่งถามแม่กินอะไรยังอะไรอย่างเงี้ย แม่บอกกินแล้วแม่อิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลานบางทีบางครั้ง
ย่าอยากได้จักรยานจังข้างบ้านเขามีจักรยานอะไรอย่างนี้
บอกเอาไว้ยายมีตังค์ก่อนแล้วยายจะซื้อให้ บางทีไปขอเขาเล่นเขาก็ไม่ให้เล่น
ร้องเข้ามาในบ้าน เด็กอยากได้ของเล่นตัวพี่นาล่ะความฝัน
อยากได้อะไร ป้าอยากค้าขาย อยากมีร้านขายของ เพื่อแบบ
เวลาเราขับรถไม่ได้อะไรอย่างนี้เราก็ยังได้ขายของ
เกิดวันไหนคุณอาป่วยทำงานไม่ได้ขึ้นมาเคยคิดไหมครับ
คิดจะทำยังไงคิดคิดเหมือนกันคิดคิดห่วงพวกเขาค่ะ
พี่นา เอาจริงตอนนี้เราใกล้จะไม่ไหวยัง ว่าจะทำยังไง
เอาคุยกันตรงซื่อไหนหันมาสบตาก่อน ร่างกายไม่ไหวแน่นอนค่ะ
เอาจริง นอกจากร่างกายจะไม่ไหวแล้ว แย่เลยร่างกายแย่มาก
ภาระอีลุงตุงนังไปหมด ค่ะบางครั้งก็แอบไปร้องไห้ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้แม่เห็น บางครั้งเคยคิดว่าอยากจะผูกคอตายอะ มาคิดอีกทีว่า
คนอื่นเขายิ่งกว่าเราอีกเขาเก็บขยะอะไรอย่างนี้
เราต้องสู้สิเราจะหนีหลานหนีแม่ไปทำไมอะไรอย่างนี้
เรื่องนั้นอย่าคิดเพราะว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่กับพวกเรา คิดว่าเรื่องที่จำเป็นที่สุดสำหรับครอบครัวของคุณนา
น่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับ ได้เงินมาก่อนเอามอเตอร์ไซค์กลับมา อืม
มารักษาตัวก่อนร่างกายดีขึ้นนะฮะ
จิตใจก็จะดีขึ้นไปพร้อมพร้อมกันค่ะนะครับรายการของเราครับ
คุณอามีเงินทุนให้กับนักสู้ชีวิตสูงสุดนะครับ๑ล้านบาท
ถ้าทำได้ร้องให้ถูกต้องครบสิบเพลงก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท อะ
คุณนาล่ะครับมารายการของเราคุณนาต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แปดหมื่นค่ะ แปดหมื่นบาท
พี่นาจ๋าไหนลองแจกแจงให้ฟังหน่อยค่ะว่าเงินแปดหมื่นเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง
แปดหมื่นนี่คือเราใช้หนี้สามหมื่นกว่าบาท ตัดปุ๊บเลิกกันไปเลยจบ
แล้วก็ขอต่อน้ำต่อไฟก็หมื่นนึงค่ะ คือติดมิเตอร์ใหม่ติดหม้อแปลงใหม่ ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์มอไซค์แปดพันแล้วก็หลังคาบ้าน
สังกษีฉีกเลยค่ะแล้วรั่วเวลาฝนตกค่ะ
ฝึกค่ะเพราะชอบเพลงอะ ชอบเพลงจ้ะกุ้มหรืออะไรก็เปิดเพลงฟังก็หาย ค่ะ
เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงแรก
นักสู้ชีวิตทุกคนถ้าไม่อยากกลับบ้านมือเปล่า
ต้องผ่านเพลงที่หนึ่งให้ได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง

คือเสียงแรกแห่งความหวัง
รู้จักเสียงแรกในอินโทรเพลงนี้ไหมคะพี่นา

ฟังแล้วรู้สึกยังไงกับเพลงนี้
มันทำให้เราไม่ท้อค่ะ

ถ้าเกิดคิดว่ามันยาก
คุณอาบอกว่าใช้ได้เลย

คุณอาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้

ไม่ใช้ครับ

ย่าชื่อชื่อ
เสียงแผ่วอันทรงพลังนะคะ

กำลังใจนะฮะของคุณนานะฮะ
ที่ทำให้มีทุกวันนี้มาได้นะครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเพลงแรกนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
สู้ๆค่ะ
เพลง
เขียนติดฝาห้องว่าต้อง
สู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจสอหาไม่ต้องที่เรียนมา
ก็ต้องรีบฟ้ารอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโทรมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลาย
เดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
อ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่ง